เจ้าตัวค่ะยังชะแวบไปกับพี่หมีสองคนด้วย
ก็ไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนอะไรแบบนี้

ก็มีแชร์ภาพคู่สุดหวานมาฝากกันด้วย

โมเมนต์แบบนี้ต้องขอแล้วนะ
ต้องมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน จริงมีไหม

บอกเลยนะคะยังไม่มีคุณผู้ชมค่ะ

นี้คุณผู้ชม คือก็กินกับครอบครัวแล้วก็มาทานกันสอง
ได้พูดคุยได้อะไรกันไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเรียบที่เราจะชอบกันแบบนี้

เพราะยังไงคือเราก็เหมือนเราก็ได้ดูแลกันอยู่ตลอดเรื่อยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้แบบเรื่องที่เราทำมันก็ผ่านไปเป็นเรื่องก่อนดีกว่า
คนเข้ามาคอมเมนต์เราก็จะแบบอืมขอบคุณค่ะ
ก็ให้มันเป็นไปตามเนอะเรื่องราวตามเวลาของมันอะไรอย่างนี้ค่ะ

กะเกณฑ์แล้วกันไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้กำหนด
นั่นแหละค่ะตามนั้น